มาดูสัตว์แปลกสัตว์หายากที่ชาวบ้านเขาฮือหากันหน่อย

มันคืออะไรตัวแบบนี้มีด้วยเหรอ

ริงนี่ นี่มันเต่า
แปลกไหม ใช่ ดึกดำบัน มันเหมือนเต่า
ไดโนเสาร์ปะเนี่ย เฮ้ย มันเป็นยุคนั้นเลยล่ะคุณ
ดูสิดูหน้าตามันก็ประหลาดหางยาวหน่อยนะ
หลังกระดองมันแหลมมีหนามคล้ายทุเรียนเลยนะ
ซึ่งนายมานพพาติกบุตรประมงอาวุโสอำเภอลานกระบือ
จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยมันยิ้มรับเลยเห็นไหม
ครับเป็นวันเข้าพรรษาชาวบ้านก็ออกไปทอดแหในคลอง
แล้วก็ปรากฏว่าได้เต่าติดมาด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเต่าอะไรไม่เคยเห็นตามแหล่งน้ำทั่วไปอะค่ะ
พอชาวบ้านจะจับนะเต่าตัวนี้มันก็ดุอะคุณ
มันจะกัดตลอดเวลาเลยอะชาวบ้านก็เลยใช้แหคลุม
แล้วก็รวบตัวมันมามอบให้กับคุณมานพซึ่งเป็นประมงอาวุโสในพื้นที่นะคะ
พอดูแล้วแบบอ๋อเนี่ยเหรอมันคือเต่าอัลลิเกเตอร์สแนปปิ้ง
เป็นเต่าเพียงชนิดเดียวค่ะที่ตอนนี้นะคะ
อยู่ในสกุลที่เรียกว่าอาจจะศูนย์พันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
นู่นเป็นยุคดึกดำบันยุคไดโนเสาร์นู่นเลย ซึ่งคุณมานพเนี่ยบอกอีกว่า ครับ
หลังจากที่ได้รับเต่าตัวนี้มาแล้วนะคะก็พบว่ามันบาดเจ็บจากการที่มันดิ้น
เพื่อที่จะหลุดออกจากแหก็เลยนำไปดูแลที่บ้าน
ตอนนี้อาการมันดีขึ้นแล้วแผลเกือบหายแล้วนะคะ
หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะนำมันไปปล่อยที่สถานีประมงน้ำจืด

เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดูแลต่อไป

หนักสามสิบสี่กิโลกรัมคาดว่าอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนะคะ
ดูจากสภาพลักษณะแล้วเนี่ยคิดว่าคงจะอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติมามากกว่าสิบปีแล้ว

สำหรับเต่าชนิดนี้อยู่ในสัญญาไซเตสและใกล้จะศูนย์พัน
ถือเป็นสัตว์คุ้มครองนะคะ
ใครจะเลี้ยงเนี่ยต้องได้รับเขาเรียกว่าได้รับอนุญาต
แต่จริงแล้วมันไม่ควรจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ประมงเพราะว่าให้มาดูแลไป

อันนี้ผมเล่านิดนึงนะเห็นสัตว์แปลกเยอะแยะมาก
เมื่อกี้เราเล่าเรื่องกิ้งกาทะเลทรายไปใช่ไหม
จริงมันมีมาต้นกำเนิดจากออสเตรเลียนั่นแหละถูกแล้ว
อย่างที่ผมบอกไปเพราะแถวนั้นมันมีพื้นที่ทะเลทรายอยู่
มันเป็นเขตร้อนมันไม่ได้มาจากออสเตรีย
ฝั่งหนาวคนละเรื่องกัน ต้องมาจากเขตร้อน

ผมพูดไปแล้วมันงงเพราะผมก็งงในตัวเองเหมือนกัน
กิ้งกาทะเลทรายมันมาจากออสเตรเลีย

ใกล้บ้านเรา ถูกต้อง

เพราะเราผิดผิดพลาดได้เราก็ขออภัยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอาจจะรู้อะไรที่แบบเป็นประโยชน์กว่านี้
ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม